สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุครับ
ที่จะเสิร์ฟความหลอนให้คุณประสบการณ์ตรงจากคุณผู้ชมทางบ้านครับ
หลากหลายอาชีพเลยนะฮะเป็นเรื่องราวที่รับประกันความน่ากลัวโดยคุณแจ๊ค
ถ้าพร้อมแล้วเราไปคุยกับแขกรับเชิญของเราเลยดีไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่แจ๊ค นะคะสวัสดีครูเรด้วยนะคะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยสวัสดีครับผม

สองผู้ประกาศที่เราบอกว่าสวยที่สุดในสถานี

ประสบการณ์ที่เคยเจอมาครั้งไหนที่คิดว่าหนักที่สุด
หนักที่สุดต้องแบบอารมณ์แบบว่าเฉียดจะได้เจอเยอะที่สุดนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสมัยยังเพิ่งเรียนจบใหม่

ตอนนั้นเนี่ยพลอยกับเพื่อนคือเทรนด์ออกกำลังกายมันกำลังมา
เราก็จะไปแบบวิ่งออกกำลังกายในมอไปส่องผู้อะไปเออไปดูผู้ชมผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราก็ไปกินสลัดหน่อย
เพราะตรงนั้นเนี่ยพอผู้ชายเขาออกกำลังกายเสร็จเขาจะไปหาอะไรกินใช่ไหมคะ
พลอยกับเพื่อนสามคนไปกันสามคนก็เลยนัดกันไปเออเดี๋ยวออกกำลังกายเสร็จ

พอกินเสร็จก็ประมาณตอนนั้นเนี่ยประมาณทุ่มสองทุ่มแล้ว
พอกินเสร็จแล้วก็เอิงเอยกันแป๊บนึง เพื่อนเนี่ยขับรถไปกับพลอยใช่ไหมคะ
แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ใช่เด็กมหาวิทยาลัยนั้นแต่เราไปส่องผู้ชายมหาวิทยาลัยนั้น
คือเด็กแบบนอกพื้นที่อะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ
พอยกับเพื่อนสามคนเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยชื่อดรีมเป็นคนขับ
ไฟล์เนี่ยเป็นคนนั่ง พลอยเนี่ยอยู่ข้างหลังนั่งข้างหลัง
ตอนระหว่างทางกลับอะค่ะคือมันมืดในมหาลัยเนี่ยมันมืดมาก
แล้วมันค่อนข้างกว้างคือปกติเนี่ยเวลาเข้าไปแล้วจะออกมาที่หน้ามอเนี่ย
มันก็ประมาณไม่เกินหกเจ็ดนาทีครับแต่นี่ก็ขับไปสักพัก
ประมาณสิบนาทีแล้วทำไมมันยังหาทางวนออกไม่ได้
คือมันมันมืดด้วยแล้วเราไม่ใช่คนในในพื้นที่ด้วย ตอนนั้นมันมืดมาก ค่ะ
เราก็มองเห็นแค่ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอยู่อยู่เพื่อนรีมอะค่ะ
แรงขนาดนี้วะดีมเป็นอะไร

รถอะ ซึ่งเราเห็นไหม

เราก็เลยบอกว่ารีมไหนไม่เห็นมีคนเลย
นึกว่ามันแบบเห็นเป็นแมวเป็นหมาเป็นอะไรอย่างนี้
มันบอกว่าเห็นเป็นคนเดินผ่านไปเลย

ในขณะที่ปาดตามามองเพื่อนชื่อไฟล์
นั่งตัวแข็งแบบแข็งทื้อเลย
มองตรงกระจกเขาเรียกว่ากระจกหูช้างด้านซ้าย

ใช่ค่ะเราก็นั่งตรงกลาง
แล้วก็แบบอยากรู้ว่ามันมองอะไรอย่างนี้

มึงไปจากตรงนี้เถอะรีบไป

ทีนี้พอระหว่างทางที่ขับออกไปเนี่ย
มันก็ยังมืดอยู่เราก็แบบเหมือนความอยากรู้อะ

เวลาเจอผีเจออะไรอย่างนี้อย่าทัก
เรารู้แล้วแหละว่าเพื่อนเราต้องเจออะไรแน่
พอพ้นจากรั้วมหาลัยปุ๊บ

ว่าแบบเฮ้ยมึงเจออะไรเหรออะไรอย่างเงี้ย

แล้วมีผู้หญิงถูกมัด

คือตรงนั้นมันเหมือนเป็นป่าละเมาะ

อะไรอะมันคือมันเราไม่เข้าใจว่ามึงจะเห็นได้ยังไง

ดีมก็บอกว่ามึงจำคดีตอนหลายปีที่ผ่านมาได้ไหม
ที่มีข่าวว่ามีผู้หญิงคนนึง
เท่านั้นแหละเราแบบขนลุกซู่แล้วแบบ เออมันมันก็อาจจะมีความเชื่อมโยงกันได้แต่ด้วยตัวของพลอยเองพลอยยังไม่เคยได้เจอกับตัวเองนะคะแต่ว่านาทีนั้นเนี่ยมันก็สัมผัสได้
ถึงอะไรบางอย่างก็ทำให้เรารู้สึกขนลุกเหมือนกัน
แล้วเขาเล่าไหมครับว่าคนที่ถูกมัดที่ต้นกระถิ่นหน้าตายังไง

แต่ว่าจำไม่ได้ว่าท่อนล่างเขาใส่กางเกงยีนหรือเปล่า

เป็นเป็นคดีที่ใหญ่มากเลย ข้อมูลเนี้ยคุณไฟล์เขารู้อยู่แล้วป่ะหมายถึงว่าคดีเนี้ย
เขารู้ข่าวนี้อยู่แล้วป่ะไม่ค่ะไฟล์เนี่ยไม่รู้ไอ้คนที่รู้เนี่ย
คือดีมเป็นคนที่บอกพลอยว่ามึงจำคดีนี้ได้หรือเปล่าไฟล์เนี่ยไม่รู้ โอ้โหอันนี้น่ากลัวตรงเนี้ย
คุณไฟล์ไม่รู้ข้อมูลนี้มาก่อนไงแล้วเห็นได้ ยังไง เออ แล้วเห็นภาพนั้นเนาะแล้วหลังจากนั้นนะคะทำยังไงอะ อ๋อหลังจากนั้นก็ไม่ไปส่องผู้ที่นั่นอีก

ของไฟล์เนี่ยยังปกติแต่ไฟล์เนี่ยพยายามที่จะเหมือนจะหาข้อมูล
อยากรู้ว่าแบบคดีนี้ไปถึงไหนถึงไหนถึงไหน
เหมือนเราก็คอยอัปเดตจากเพื่อนเหมือนกัน
ซึ่งจริงเมื่อไม่กี่ปีก็เพิ่งจะมีการลื้อกันขึ้นมาใหม่
มันยังหาบทสรุปของคดีไม่ได้
คือยังหาคนร้ายตัวจริงไม่ได้

นี่คือเหตุการณ์ครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจอใช่ไหม

อยู่ในเหตุการณ์แต่ไม่เห็น เออนะ

ตกใจด้วยนะ คนขับยังมีสติยังมีสติอยู่
คุณช้างคิดว่ามันเขามาเป็นเหมือนตัวไทยตัวแทน
ไม่นะผมว่าเคยได้ยินไหมครับว่าคนที่
เสียชีวิตด้วยลักษณะที่ผิดธรรมชาติแบบนี้

ไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าโดนฆ่าตายอะไรอย่างนี้

จังหวะที่เพื่อนเขาไปจูนติดพอดี
เห็นเคยได้ยินมาเขาบอกว่าทำแบบนั้นอะ
ซ้ำเดิมจนกว่าจะหมดอายุไขจริง ใช่ครับ
สมมุติว่าเขาต้องเสียชีวิตอายุไขในอายุหกสิบห้า
แต่เขาโดนฆ่าตายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อายุสิบแปดนับไปเลยครับถึงหกสิบห้า

แต่เหมือนกับว่าเขาใช้ชีวิตกิจวัตรของเขาอยู่อย่างนั้น
แล้วเราดันไปจูนคลื่นติดเขาพอดี
ใช่อะไรอย่างนั้น

คือเรื่องแรกของพลอยก็ ขนลุกแล้วอะ นี่ พี่สัน

ลุกรอขนลุกรอ นี่ขนาดว่าแบบเจอเจอบ่อยมาก
แรกๆคือเห็นครั้งแรกเลยตอนประมาณสิบขวบ
อันนี้ก็จะเป็นเห็นผีบ้านผีเรือนปกติ

รู้ไหมครับว่าสิ่งที่เราเห็นคือผี
ไม่รู้ค่ะนั่งทำการบ้านแล้วก็เงยหน้าไปเพราะเหมือนมีอะไรห่างตาผ่านแป๊บอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เงยหน้าไปแล้วก็วิ่งไปบอกคุณแม่คุณแม่อยู่ในครัวบอกคุณแม่คุณแม่ไม่รู้ใครมาบ้านเรา
คุณแม่ก็ถามว่าใครแม่วางสากแล้วนะตอนนั้น
ก็บอกว่าเป็นลักษณะผมยาวสวยๆนะแม่ แม่ก็ถามว่าแล้วเขาไปตรงไหน อืม
ก็บอกเขาเดินหายเข้าไปในนี้ก็คือกำแพง แม่ก็บอกว่าคราวหลังถ้าเห็นเขาแบบนี้อีก
ให้บอกเขาว่าปกปักรักษานะ ให้อยู่เย็น เป็นสุข อืมอ๋อ อ่าความเชื่อตาม
คุณแม่บอกว่าเจอแบบนี้ไม่ต้องกลัวแต่คือหลังจากเหตุการณ์วันนั้นก็เจอเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แต่ว่าที่มาพีคๆเลยอะจะเป็นช่วงอายุตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย ตอนประมาณอายุ สิบ
นี่คือเห็นจนแบบแทบจะอ้วกเลยใช้คำนี้เลย
อย่างตอนที่เหตุการณ์สำคัญสำคัญที่จำจำได้ไม่ลืมเลยเกิดขึ้นที่หอพักแถวมหาวิทยาลัยชื่อดัง
คือเชอรี่เนี่ยหอพักคือคุณแม่อนุญาตให้อยู่พักหอพักหญิง
ซึ่งหอพักหญิงเนี่ยณสมัยนั้นเนี่ยมันแทบจะไม่มีแล้ว
ส่วนใหญ่เขาจะเป็นหอพักรวมหมดแล้วเพราะสมัยใหม่แล้วก็จะเหลือหอพักหญิงอันเนี้ย
โดดอยู่หอเดียวเลยแล้วเป็นหอพักโบราณ เก่าแก่
ที่มีประมาณห้าชั้นและไม่มีลิฟต์ขึ้น
เด็กมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยคือเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนทุกคนมีตังค์
ก็ทยอยออกกันไปทยอยออกกันไปแล้วคือเจ้าของหอพักเนี่ยก็มีการประกาศไว้ก่อนหน้านี้ว่า
เดี๋ยวอีกประมาณสิ้นปีนี้เราจะรีโนเวทเพราะฉะนั้นเด็กทยอยออกกันเยอะมาก
แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสองห้องที่ยังไม่ออก
คือ ทุกชั้นทุกชั้น เหลือสอง ห้องสองห้องเท่านั้นใช่ไหม เดี๋ยวนะ ตึกห้า ชั้น เนี่ยนะใช่ค่ะทั้งหมดห้า ชั้น
ใช่ค่ะ องค์ประกอบครบคุณแจ๊ค ใช่
หนึ่งในสองห้องคือห้องเชอรี่และอยู่ที่ชั้นห้า
คือก่อนหน้านี้อยู่กับพี่สาวสองคนแต่พอพี่สาวมีแฟน
เขาก็ออกไปอยู่กับแฟนตามสไตล์เด็กมหาลัย เออ ครับ
เราก็บอกคุณแม่ไม่ได้ว่าเราเจอผีเจอผีทุกวันเลย

คือแบบมารูปแบบบางทีก็วิ่งเล่น
ที่เชอรี่รับทราบรับรู้นี่คือรูปรสกลิ่นเสียงมาหมดเลย อุ้ย

วิ่งเล่นตรงไหนหน้าทางเดิน

ตอนแรกคือจะ feel นี้ feel นี้เลย
ตอนแรกคือได้ยินประมาณนี้คือวิ่งเล่นวิ่งเล่น

เวลาที่มาบ่อยที่สุดเลยคือสี่ทุ่มตรงและตีสอง
แต่คือความเก๋ที่สุดคือ
นางวิ่งอยู่นางวิ่งอยู่เราก็เราก็พยายามจิตนิ่งแล้วว่า

คือเป็นเด็กประมาณแบบเก้าขวบสิบขวบ

วิ่งไล่กันคนนึงไม่ใส่เสื้ออีกคนนึงใส่เสื้อ

วิ่งทะลุไปเลยแล้วก็ออกระเบียงไปเลย

และสิ่งที่มาเจอบ่อยมากที่สุดคือการเข้าฝัน

เชื่อว่าทุกคนที่คนมี sense อะไรเงี้ยคือ basically มาก
อันนี้เป็นบ่อยมากจนจนจนรู้สึกชิน

ฉันสวดมนต์ประมาณถึงบทเท่านี้แล้วคุณจะไป
แต่ว่าเวลานึกที่แบบว่าจะขาดใจตาย
มันจะรู้สึกเหมือนแบบมัน หายใจไม่ ออกจะเฮือกสุดท้ายอะเฮือก สุดท้ายอะไรเงี้ยเหรอ
หน้าพ่อหน้าแม่หนูจะลอยมาทุกครั้งเลย

ผีอำนี่เป็นลักษณะที่กระดิกกระดิกกระเดี้ยไม่ได้เฉ
ยเหรอหรือว่าเห็นเป็นรูปเป็นร่างเป็นเด็กเป็นอะไรอย่างนี้หรอ?

เป็นกลิ่นดอกไม้ดอกมาลัยอะไรอย่างนี้

เข้าฝันเขาจะเป็นเงาดำ
เวลามาในฝันจะเป็นเงาไม่มีหน้าเลยค่ะ
ถ้าเป็นเงาผู้ชายก็คือเป็นสีดำ

เดี๋ยวนะที่กำลังเล่านี่คือในที่เดียวกันป่ะ

เฮ้ย จากเด็กแล้วนะ ห้องนี้แหละค่ะ

หนูเห็นกับตาคาโทรศัพท์ด้วย

แล้วทุกคนจะรู้ว่าเรามีเซนส์อะไรประมาณนี้

ถ้าจำไม่ผิดคือวิชาอารยธรรมไทย
แล้วตอนเช้าเนี่ยมันต้องไปตักบาท

ยังไม่ทันวางเลยค่ะแล้วผู้ชายยังอยู่ในสายนะ พอหนูบอกว่าตักบาท อ่า
ด้วยอะ นี่ภาพนะหนูนอนอย่างนี้อะหนูนอนคุยโทรศัพท์นี้ปุ๊บตักบาตรด้วยนะเขายืนตรงนี้เลยค่ะ ยืนตรงนี้เลย ยืนแบบยืนตรงสองคนไม่มีหน้า มาโผล่เลยเหรอ

เหมือนเขาแบบพยายามปรากฏกลายให้เราเห็น

อันนี้ที่คาตาและคาสายโทรศัพท์

วันนั้นมีงานในมหาวิทยาลัย

แล้วเชอรี่เนี่ยเดินผ่านกับเพื่อนจริงชอบดูดวงนะคะ
แต่ว่าในช่วงนั้นเรารู้สึกว่าจิตเราตก
เราจะไม่แบบยุ่งเหยิงกับอะไรพวกนี้

หมอดูเรียกหนูหนูมีคนตามอะ
หนูก็เลยหันไปแบบจิตนิ่งมากบอกเขาว่า

เขาก็บอกว่าดูให้ฟรีนั่งเถอะเขาให้บอก

เราไม่รู้ว่าใครให้เขามาบอก อืม
คืออาจจะมีคนบางคนที่ให้เขามาสื่อกับเราว่า

หนูก็โอเคนั่งลงปุ๊บเขาก็ถามหนูว่า

แล้วเขาก็ทักหนูมาว่าถ้ามึงไม่เกิดวันครูนะ

ดวงจะแข็งหน่อยอันนี้ตามความเชื่อ

เป็นคนที่เปิดรับอะไรพวกนี้ได้ง่าย
แต่ว่าดวงจะแข็งหน่อย แต่จะไม่แข็งสู้วันเสาร์ พี่สาว หนูวันเสาร์เขาเลยจะไม่เห็นอะไรไม่รู้ว่าจริงไม่จริงแต่เขาบอกว่าถ้าเราครับ อืม อืม
เกิดวันอื่นเราอาจจะเพี้ยนไปแล้วก็ได้ถ้าเราเจอหนักขนาดนี้ ซึ่งหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่หมอดูแบบว่าหลอกเอาเงินว่ะเพราะหนูไม่ได้พูดกับเขาสักคำเลยว่าหนูเกิดวันเดือนปีอะไร ค่ะ

แล้วเขาก็บอกว่ามองหน้าหนูเนี่ย

หนูก็เลยแบบบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นคะ
แล้วเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีคนตามมึงอยู่นะ
หนูก็เลยถามว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพราะที่เราเห็นเราเห็นเป็นผู้ชาย

ถ้าเป็นหมอดูส่วนมากจะทักเป็นผู้หญิง
อืมหมอดูส่วนใหญ่เขาจะชอบทักเด็ก

แต่หมอคนนี้ทักบอกว่าเป็นผู้ชายตามเรามา
เขาบอกว่าแล้วนะตอนนี้ที่กูพูดอยู่เนี่ย

หนูทำอะไรให้เขาไหมทำไมเขาถึงตามหนูมา

เขาก็บอกว่าคนที่ตามเนี่ย

ฮะ มี ดีใจอ้าวมีอีกเหรอ แล้วมัน

คือคนที่ตามเนี่ยคือเป็นเทพ

เป็นเทพมาคอยตามแต่เองกลับห้องเมื่อไหร่

ใช่หนูก็เลยถามว่าแล้วทำไมพวกผีอะไรเนี่ย

ห้องที่มึงอยู่มึงอยู่ไปได้ยังไง

หอพักหนูมีศาลพระภูมิตรงไหนวะ

ไม่มี ไม่มี ไม่มีทั้งตึกเลยใช่ไหม

แล้วคือแต่เดิมเขาอาจจะไม่มีอยู่แล้ว

จะเป็นบ้านของเจ้าของเจ้าของหอพัก
ซึ่งเขาจะมีสารพระภูมิอยู่ในรั้วบ้านเขา
แต่ณรั้วที่เป็นของหอพักเนี่ย

เขาก็เลยบอกว่ามันเปิดให้ใครก็ได้

แล้วห้องมึงมีต้นไม้ใหญ่อยู่หลังห้อง

โอเคหนูนั่งเลยพูดเลยค่ะพูดมาเลย
เขาก็เลยบอกว่าที่มึงเห็นเห็นเนี่ย

หนูพูดเล่นกับเพื่อนสมมุติเดินกับพลอยเดินกับเพื่อนอย่างนี้

เล่นหยาบคายเขาบอกว่าผ่านต้นไม้ใหญ่ใหญ่เนี่ย

บางทีเราไม่ได้ด่าเขานะ
ไม่ได้ไปลบหลู่เขาแต่เขาไม่ชอบ

เขามาให้เห็นเขามาเตือนเขามาแบบ

รวมไปถึงไม่ใช่แค่เทพนะที่มาเนี่ย
พวกที่สัมภเวษีที่อยู่ตรงนั้น
ที่คอยมากินของเส้นไหว้ตามต้นไม้

เพราะเราปากแบบคือพูดหยาบคาย

อย่างที่เขาบอกกันว่าอย่าชวนเพื่อนไปไหน
อย่างเช่นแบบว่ามาสถานที่หนึ่งเนี้ย

พอเรียกรวมอย่างนี้เขาตามเรามา

มาเป็นกองทัพเลยนะ ยังไม่จบกับ

ครั้งครั้งที่ก่อนที่จะพีคที่หนูแบบ

ไม่ได้นอนดูทีวีรอเวลาไปเรียนวิชาต่อไป

มาละชามันจะชาก่อน

ชาเล่นโทรศัพท์ชาชาสักพักหนึ่ง

แบบเดิมด้วยความเคยชินเราก็รู้สึกว่า
โอเคผีอำเดี๋ยวมาเดี๋ยวเขาก็ออก

สวดจนรู้สึกเฮือกสุดท้ายแล้วอะ

แล้วคือหน้าคุณพ่อคุณแม่ลอยมาแล้ว

ทุกครั้งที่บอกคือวินาทีสุดท้ายที่จะ

เขายังไม่ไป คือใจจะขาดแล้วค่ะ

หนูค่อยเห็นภาพคนนะคะชัดขึ้น
ชัดขึ้นเขานั่งอยู่บน
ข้อเท้า โอ้นั่งทับอย่างนี้เหรอ?

ขาดกางเกงขาสั้นนั่งทับข้อเท้า
แล้วคือนะตอนนั้นน่ะ

ถ้าบุญหนูยังมีเหลือ

ใช่คือมันเหมือนวินาทีเป็นวินาทีตาย
เพราะเหมือนมันเฮือกสุดท้ายหนูหายใจไม่ออกแล้วอะ

แล้วคือในใจตอนนั้นคือกลัวโคตรกลัวเขาเลย

แล้วพอหลังจากเหตุการณ์วันนั้นหนูลงใต้เลย
กลับบ้านบ้านหนูอยู่ที่จังหวัดสุราธานี

กลับบ้าน ไปหาแม่หาพ่อ
ไปพร้อมพี่สาวบ้านหนูมีกันห้าคน
ไปทำบุญช่วงนั้นใกล้ปีใหม่พอดี

หลวงพี่เดินมาหลวงพ่อสิแก่แล้ว

โยมอะชี้หนูคนเดียว โยมอะ ชี้ที่เราเออ

หลวงพ่อก็ทักบอกว่าโอ้โหมาเป็นกองทัพเลย

กับแม่ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นลูกไปทำอะไรมาหรือเปล่า

แล้วเด็กก็มีเด็กผู้ชายอีกคนด้วยมาด้วย

แต่ผู้ชายเนี่ยมีคนทักมาแล้ว

แม่ก็บอกว่าแม่เคยอะ

แม่บอกว่าเขาทักว่าอายุสิบสอง
แม่เคยเจอคนทักก่อนหน้านี้

ที่เขาตามตามมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
แต่เหมือนเขารู้ว่าเราสื่อสารรับรู้ได้
แต่ในณจุดนั้นที่เขามา
เขาอาจจะไม่รู้จะแสดงออกยังไงว่า

แต่คือ มาในทุกรูปแบบที่ทำให้เรากลัวหมดเลย ก็ผ่านเรา เลย
แล้วเราก็ไม่ได้ทำแบบส่งบุญให้เขาถูกวิธี
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครชื่ออะไร

แล้วก็วันนั้นคือจบที่หลวงพ่อให้นั่งแล้วสวด
หนูจำไม่ได้ว่าสวดอะไรสวดอยู่สามชั่วโมง
นั่งอยู่ล้อมสายสินสี่เหลี่ยมค่ะคนเดียว
แล้วก็มี มีอุปกรณ์คือเป็นเป็นหม้อดินนะคะ
แล้วก็มีดอกเฟื่องฟ้าแล้วก็มีเศษดิน
แล้วก็มีอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นแบบของในพิธีของเขาค่ะ
แล้วเขาก็สวดแล้วก็บอกให้เอาไปลอยน้ำ

หลังจากเหตุการณ์วันนั้นหลวงพ่อให้น้ำมนต์มาหนึ่งขวด
แล้วก็บอกว่ามึงกลับไปที่ห้องที่มึงอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วมึงเอาต้นไม้ให้ต้นไม้มาด้วย

แล้วเอาน้ำมนต์พรมให้รอบห้อง
แล้วให้มึงพูดว่ากูไม่ให้อยู่แล้วนะ

เหมือนแสดงความเป็นเจ้าของใช่ไหม สำหรับห้องนั้น ใช่ ใช่

คือใจตอนนั้นอยากออกจากหอใจจะค่ะ
ใจจะขาด ทำไมไม่ออก แต่ข้อ

ใช่คุณแม่บอกว่าเรียนจะจบแล้วทนไปอีกเทอมสองเทอมเอง

ใช่แม่ก็คิดว่าเออเราคิดไปเองอะไรไปเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ตามเลยวางต้นไม้ปุ๊บสวดมนต์

หลังจากนั้นทีวีเปิดอยู่นะอันนี้เปิดทีวีอยู่
คือหนูจะอยู่ความเงียบไม่ได้เลยเปิดทีวีไว้
หนูก็สวดสวดปุ๊บหนูก็สาดน้ำมนต์ตอนที่บอกว่า
กูไม่ให้อยู่แล้วนะ

ทีวีเป็นคลื่นน้ำ

หลวงพ่อให้ใบใบมะยม

ถ้าเกิดอะไรขึ้นให้อยู่เฉยที่สุด

อ้าวหนูก็วิ่งออกจากหอเลย

ไล่ทำบุญแบบวัดไหนดีวัดไหนดัง

แล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เจอ

เดี๋ยวนะเรามาเรามาหาข้อสรุปเรื่องนี้กันก่อน

ให้คนรอบตัวคุณเชอรี่

เพื่อที่คุณเชอรี่จะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง

ไปหาไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่าง

ออกมาจากวังวนตรงนี้

เพราะเมื่อกี้ผมฟังโปรไฟล์ของตึกนี้คร่าว
เหมือนกับว่าพอมีคนย้ายออก

เคหสถานบ้านตึก
ถ้าสมมุติว่าไม่มีคนอยู่นาน
ไม่มีกลิ่นอายของความเป็นมนุษย์อยู่
มันคล้ายกับสารร้างที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งเหล่านี้เขาจะเข้าไปอยู่
บังเอิญที่นั่นมันมีอยู่สองห้อง
อีกคนนึงห้องนึงอาจจะจูนไม่ติดไม่มีเซนต์
แต่คุณเชอรี่ดันจูนเขาติดไง

เพราะฉะนั้นในตึกห้าชั้นนี้มีแค่สองห้อง
ที่เหลือก็เป็นกองทัพสัมภเวสี
ซึ่งดีที่เจอแค่นั้นไง
ดีที่เจอแค่นั้นอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อก่อน

คืออย่างที่คุณเชอรี่เล่าให้ฟัง

คอยดูแลปกปักสถานที่นี้อยู่
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะเข้ามา

แล้วเวลาผ่านไปหลังจากนั้นได้แวะเวียนไปบ้างไหมครับ?

สารนะตอนนี้เชอรี่ไม่ได้เข้าไป
เพราะว่าเขาเป็นหอแบบรูปแบบใหม่แล้ว
น่าจะเป็นแบบหอพักรวมแล้วค่ะ
ผมว่านะอยู่ที่ตัวของเจ้าของ

สมมุติว่าเป็นที่ของอีกศาสนาหนึ่ง
ห้ามตั้งศาลอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน

คือต้องถามเขาว่าเขาผ่านช่วงชีวิตนั้นมาได้ยังไงไง
แบบผ่านมาได้ยังไงโดยที่ไม่เป็นบ้า

แล้วตอนนี้ยัง เห็นอยู่ เห็นอยู่

เหมือนมันมีอะไรที่เรามองไม่เห็น

เขาจะอาจจะไม่มีพลังมากพอที่จะออกมาให้เราเห็น
แต่เขาจะทำให้เราแน่นหน้าอก

แต่ส่วนใหญ่ที่ได้กลิ่นเนี่ยจะไม่ค่อยกลิ่นเหม็นนะคะกลิ่นหอม
เรื่องของเซนต์อะไรพวกนี้คือเท่าที่เคยฟังมาจากทั้งทางพระทางผู้ใหญ่นะครับ
เขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมาเองแล้วถึงช่วงอายุไขหนึ่งมันจะหายไปเอง

มันกำหนดไม่ได้ไงว่าเนี่ยจะต้องถูกกำหนดว่าให้หายไปเมื่อไหร่
แต่วันหนึ่งไอ้เซนต์เหล่านี้ไอ้คลื่นเหล่านี้เดี๋ยวมันจะจางหายไปเอง

วันนี้ก็ยังหลอนอยู่เลยไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรเมื่อไหร่เพราะเขาเจอบ่อย
เออนะวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับยินดีที่ได้คุยกันนะครับ

เรื่องสนุกตื่นเต้นมาก สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็น

ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุของเรา

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญ

ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

เขาและผมตื่นเต้นพอกันครับ

และนี่คือคุณอามจอมหักมุมฮะ

วันนี้มาพร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่า

เป็นประสบการณ์ของคุณลุงที่สนิทกันกับผมเนี่ยครับ
อยู่จังหวัดเดียวกันครับเพราะเอิญว่าวันนั้นเนี่ย
ลุงนิดเนี่ยจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งชื่อว่าลุงศักดิ

ตัวของลุงศักดิ์เนี่ยครับ
เขาเป็นคนที่ทำมาหากิน
เป็นคนที่ขยันหนักเบา

หมดเลยทุกอย่างนะครับแล้วก็พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวครับจน แกสามารถเปิดสมัยก่อนเขาเรียกว่าร้านโชห่วยประมาณนั้นก็มีเงินมีทองขึ้นมาเรื่อยๆ แต่เนื่องจากว่าโดยนิสัยส่วนตัวของตัวของลุงศักดิ์เนี่ย แกเป็นคนที่รักเพื่อนฝูงแกเป็นคนใจอ่อนมีเพื่อนมีฝูงเนี่ยไม่ว่าจะมาขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่แกให้หมด ช่วยหมดครับญาติพี่น้องแบบว่าเออขอความช่วยเหลือนิดนึงขอให้พูดคำเดียวลุงศักดิ์ ช่วยหมด
ช่วยจนถึงขนาดว่านานไปนานไปเนี่ยตัวแกเองก็ชักเริ่มมีความขัดสนในเรื่องการใช้เงินบ้างแล้ว นะครับ ใช่ครับ ตัวเองมีร้านก็จริงแต่ว่าแกก็คงลืมนึกไปว่าจริงๆเงินมันก็ต้องใช้หมุนเวียนอยู่ภายในร้านนะครับช่วยจนถึงขั้นแบบว่ามันเกิดการช็อตเช่วยคน อื่นมากไป เออ ครับ งินแกไม่พอที่จะบริหารร้านร้านนั้น ก็เลยต้องปิดร้านลงอืม

ไม่ค่อยไว้ใจคนสักเท่าไหร่แหละเพราะว่าแกก็เหมือนโดนหลอกมาอะไรมาบ้างอะไร ตรงนี้ให้ใช่ครับผมลุงนิดแกก็บอกว่าตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ยลึกๆแกก็เป็นคนดีนั่นแหละแต่อาจจะแบบว่าแกโดนแบบนี้มาแกก็เลยไม่ไว้ใจใครนะครับหลังจากเปิดร้านไปได้ไม่นานเนี่ยก็ได้ไปเจอเจอกับตัวของป้าแก้วป้าแก้วเป็นผู้หญิง คือมีประสบการณ์ ครับ

ไม่ใช่คนพื้นที่ ไม่ใช่คนจังหวัดนี้แต่ว่าเขามาอยู่ที่จังหวัดนี้นานแล้ว ที่ที่เขาอยู่เนี่ยเขาอาศัยขอเป็นพื้นที่ของของวัดนะครับ ท้ายๆวัดเนี่ยเพื่อไปปลูกโรงของแกอยู่ อาชีพของแกก็คือจะไปตลาดนะครับแกรับพวกขายผักตามตลาดเข็นผักเข็น ของตามตลาดสดนะครับ ก็ถือว่าก็เป็นอีครับ เออ ครับ อืมครับ กหนึ่งคนที่เป็นคนขยันและทำมาหากินอยู่พอสมควร แต่ก็อาจจะเป็นตรงที่ว่า อืม
จาอะไรคิดอะไรพูดอย่างนั้นเลยอะครับเพอเอิญว่าตัวลุงศักดิ์เนี่ยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยว่าตัวลุงใหญ่แกขยันทำมาหากินเหมือนมันถูกชะตาลึกๆอะครับ อย่างที่ผมบอกว่าลุงนิดเนี่ยแกเล่าให้ฟังว่าตัวลุงศักดิ์จริงๆเป็นคนไม่มีอะไรเลยเป็นคนขี้สงสารคนด้วยซ้ำพอเห็นแบบนั้นเนี่ยแกก็ถามลุงใหญ่ว่าอ่าตัวลุงใหญ่เนี่ยทำงานอะไร ลุงใหญ่เขาก็บอกว่าแกเนี่ยไเอออืม ปรับเข็นผักอยู่ในตลาดรับจ้างอะไรก็ได้ที่เขาจะใช้งานเนี่ยแกทำหมด ตัวแกเองเนี่ยแกไม่มีพี่น้องหรอกแกมาจากที่อื่น อืม
มาทำงานที่ร้านผมดีกว่าเพราะว่าตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ยแกบอกเลยว่าร้านตอนนั้นมันเริ่มใหญ่ขึ้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นตัวแฟนแกกับตัวแกเองแกทำไม่ไหวอยากได้คนมาช่วยเอาลุงใหญ่เข้ามาช่วยนะครับก็สรุปว่าลุงเอ๋ว่าได้ตัวลุงใหญ่ก็มาช่วยหลังจากที่มีลุงใหญ่เข้ามาเนี่ยร้านกิจการก็เริ่มดีขึ้น

เขาได้ยินมาอย่างนั้นเนี่ย ตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะเป็นแค่คำพูดเล่นแต่ นาน ไปนานไป ใช่ครับ คิดว่าลุง ศักดิ์ก็คงไม่คิดมากหรอก แต่นานไปนานไปเนี่ยมันชักเริ่มไม่ค่อยสนุกแล้ว เริ่มพูดกันไปเรื่อยๆร้านจากที่แบบร้านลุงศักดิ์ก็เรียกร้านสามผัวเมียร้านสามผัวเมีย กันเงี้ยจนมีอยู่วันหนึ่งนะครับผม มีข่าวเข้าหูลุง คิด ว่าลุงศักดิ์คงไม่คิดมาก อืม อืม อืม โอ้

เพื่อนแกว่าไอ้เรื่องที่ชาวบ้านเขาพูดกันเนี่ยมันจริงไหม แต่แกไม่กล้าพูด แกกลัวว่ามันจะเสียบรรยากาศในการเจอเพื่อนแกนะครับแกคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปเรื่อยนะครับแล้วเดี๋ยวก็สักพักก็จะวนมาแบบ เออ ครับ
ในทีอะครับซึ่งตัวของลุงนิดเนี่ยก็เริ่มจะรู้แล้วแหละว่า
มันไม่น่าจะเป็นแค่คำพูดกันเล่นแล้วล่ะ

ตัวลุงศักดิ์เขาก็ตอบมาว่าเออมันก็ปกติก็ไม่ค่อยจะแพ้ท้องไม่อะไรหรอก

หลังจากนั้นก็ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป
ระยะเวลาไปประมาณวันสองวันเริ่มมีข่าวเข้าหูตัวของลุงนิดว่า
ลุงใหญ่เนี่ยทะเลาะกันกับลุงศักดิ์แบบหนักหนาเลยใหญ่โตเลย
ลุงใหญ่เนี่ยต้องออกจากร้านทะเลาะกันจนต้องออกจากร้านนะครับ

แต่ตัวของลุงศักดิ์ไม่ฟังอะไรแล้ว
ตัวลุงใหญ่เนี่ยก็เลยต้องออกจากร้านไปนะครับผม
ออกจากร้านไปเนี่ยช่วงระยะเวลานั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ย
เวลาที่ลุงใหญ่เข้าไปซื้อของในตลาด
หรือเข้าไปทำงานหรือไปของานทำในตลาด
มันมีสายตาที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วครับ
ชาวบ้านเขามองลุงใหญ่เหมือนกับคนที่แบบว่า
ไปเป็นชู้ กับตาศักดิ์อะ ใช่ ใช่

ใช่ทำให้ต้องทะเลาะกันแล้วต้องออกมาเข็นผักอยู่เนี่ย
ใช่ครับส่วนตัวของลุงใหญ่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไป
แกเป็นคนโผงผางอยู่แล้วแกคิดอะไรแกก็พูดอย่างนั้น

แกได้ยินคนนู้นคนนี้มาแกก็ไม่ได้ทำแกพูดนะครับ
จนเหมือนกับว่าตัวแกเองเนี่ยไม่รู้ว่าคิดท่าอะไร
วันนั้นเย็นวันนั้นแกไปหาลุงศักดิ์ที่บ้านเลยนะตัวลุงใหญ่ครับ
แกไปด่าลุงศักดิ์เลยแกบอกว่าเพราะมึงอะ
มึงเที่ยวไปฟังชาวบ้านเขาอย่างนู้นอย่างนี้
หาว่ากูไปเป็นชู้กับเมียมึงอะไรทำนองนี้ครับ
คอยดูนะว่าชีวิตมึงจะต้องไม่เป็นสุข
กูจะทำให้ชีวิตมึงต้องไม่เป็นสุขแน่คอยดู

ตัวลุงศักดิ์ก็ไม่พูดอะไรต่างคนก็แยกย้ายกันไป

ใช่ครับต่างคนต่างอยู่ไป
ตัวของป้าแก้วเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานก็คลอด
พอคลอดน้องเนี่ยลุงนิดแกบอกว่าลุงศักดิ์เนี่ยดีขึ้นเลยนะ
จากที่แบบว่าระแวงแฟนอะไรแฟนเนี่ยก็เริ่มเริ่มดีขึ้น
ลุงนิดแกบอกว่าอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเห็นหน้าเด็ก
สอง ลุงใหญ่ไม่อยู่แล้วก็อาจจะสบายใจขึ้นไม่ได้ยิน

แต่ความสุขนั้นมันมีได้ไม่นาน
มันมีอยู่วันหนึ่งลุงนิดเล่าให้ฟังว่าลุงศักดิ์มาหาที่บ้าน

ทั้งที่ตัวลุงศักดิ์เนี่ยแกไม่ใช่คนดื่มอะไรเยอะแยะเลยนะ
เมาเข้ามาแล้วก็มาปรึกษากับตัวของลุงนิดเข้ามาหาลุงนิด
ลุงนี่แกถามว่าเออมึงเป็นอะไรเนี่ยเมาไม้มาตั้งแต่หัววันเลย
แกก็พูดมาคำหนึ่งว่ามันมีความทุกข์อยู่ในใจทุกวันนี้บ้านมันไม่ใช่บ้านแล้ว
เพราะว่าจริงแล้วกูเลี้ยงทั้งเมียและลูกของมันเนี่ยแค่นี้มันยังไม่พอใจกันอีกเหรอ
คือตัวของลุงศักดิ์เนี่ยปักใจแล้วแหละว่า

ใช่ แล้วที่สำคัญคือหลังจากที่ป้าแก้วเนี่ยแกคลอดน้องออกมาเนี่ย กลางคืนเนี่ยบางคืนนะครับ
หลังจากนั้นไม่นานบางคืนป้าแก้วออกจากบ้านออกไปข้างนอก
ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าจะไปไหนหรอกหลังๆเริ่มมีการอุ้มลูกออกไปด้วยจนคนแถวนั้นเนี่ยเขาล่ำลือแล้วแหละว่ามันไปหาชู้มัน โอ้ย
ซึ่งตัวลุงนิดเนี่ยพอได้ยินว่าตัวของลุงศักดิ์เนี่ยแกมาระบายความในใจว่าลูกของมันเมียของมันกูก็ต้องเลี้ยงดูเนี่ย
นิดแกก็เลยพูดว่ามึงก็พยายามใจเย็นอย่าไปคิดอย่างนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่มึงคิดก็ได้นะครับ
ลุงศักดิ์แกก็โผงผางขึ้นมาเลยแบบโมโหครับ แบบว่าขนาดว่ามึงเนี่ยยังไม่เชื่ออีกเลย
มึงเป็นเพื่อนกูอะใช่กูมาเล่าเรื่องเล่าเรื่องมาปรับทุกข์กับมึงใช่ครับมึงไม่เชื่อกู
เขาบอกว่ามึงยังไม่เชื่ออีกเลยเพราะว่ากูเองเนี่ยไปเห็นกับตามาแล้ว มันไปที่บ้านของไอ้ใหญ่จริง
นิดก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีครับเพราะว่าจริงแล้วเป็นเพื่อนเขาก็จริงแต่มันเป็นเรื่องของผัวเมียครับ
ไม่อยากจะยุ่งอะไรมากก็ได้แต่ปลอบใจกันไปนะครับ คืนนั้นเนี่ยก็เลยต้องแยกย้ายกันกลับไป
เรื่องผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับหลังจากที่ลุงศักดิ์แกกลับบ้านไปแล้วเนี่ย ครับ
ชาวบ้านเริ่มมีข่าวแปลกประหลาดเกิดขึ้น ว่า ประมาณช่วงกลางค่ำกลางคืนเนี่ย
มักจะได้ยินหมาหอนอยู่แถวบ้านของลุงศักดิ์ แล้ววันดีคืนดี จะมีคนเห็นผู้หญิงเนี่ย เดินมา
เดินมาเดินมาแล้วมาหยุดอยู่ที่หน้าบ้านลุงศักดิ์แล้วก็หายวูบเข้าไปเลยบางคนก็เห็นอย่างนี้
ซึ่งบางคนที่ผ่านไปผ่านมาจะได้ยินเสียงคนร้องโวยวายอยู่ในบ้าน เป็นเสียงน่าจะเป็นเสียงของลุงศักดิ์
บางทีก็ได้ยินเสียงผู้หญิงแบบกรีดร้องอยู่ในนั้นบ้าง คนเริ่มได้ยินกันมาเรื่อย
แล้วก็ตัวของลุงศักดิ์เองเนี่ยชาวบ้านเขาพูดกันเลยว่าผอมลงแห้งลงเหมือนคนลักษณะไม่มีแรง
เขาลือกันว่าเหมือนตัวลุงศักดิ์แกโดนของ น่าจะมีคนทำของใส่แกแหละ
ลุงนิดเนี่ยได้ยินเช่นนั้นเนี่ยก็หาเวลาหาวันว่างๆไปเยี่ยมเพื่อนบ้างดีกว่า
มันจะจริงเช่นนั้นเลยเหรอไอ้เสียงที่คนล่ำลือกันมันจะเป็นอย่างนั้นเลยจริงเหรอ
ก็หาวันว่างจนได้ครับแกก็เลยไปเยี่ยมเพื่อนแก
วันที่ไปหาลุงศักดิ์วันนั้นเนี่ย วันที่เห็นเนี่ยแกต้องพูดเลยว่า คือตกใจมากอะครับ ครับ
ลุงศักดิ์นี่แบบแทบจะเหลือแต่กระดูกแล้วอะครับ

ใช่คือดำแทบจะเหลือแต่กระดูกเลยคือแบบลักษณะเหมือนกับนอนติดเตียงเลยฮะ
แล้วก็พูดจาเพ้อเจอร์ไปเรื่อยเปื่อยเลย
ตัวลุงนิดแกเข้าไปถึงเนี่ยแกก็ไปหาเพื่อนนะครับ
ไอ้ศักดิ์มึงเป็นยังไงนี่กูมาหามึงเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แต่ในใจเขาคิดว่าทำไมเป็นถึงขนาดนี้
หรือไอ้คำที่ชาวบ้านเขาพูดมันเป็นเรื่องจริง
แต่แกก็หันมองหาพวกป้าแก้วอยู่ไหนนะครับ
เพราะว่าสองคนนี้ก็อยู่ด้วยกันสองคนเขาไม่มีญาติอะไรอยู่แล้ว
มองป้าแก้วอยู่ไหนก็เห็นว่าอ๋อป้าแก้วก็แต่งตัวสวยเดินไปเดินมา
อุ้มลูกไปอุ้มลูกมาอะไรประมาณนี้

ไม่สนใจเลยว่าแฟนตัวเองจะเป็นอะไรจะนอนอะไรอะไรทำนองเนี่ย
นิดแกก็เลยถามว่าแก้วพาศักดิ์มันไปหาหมอบ้างหรือยัง
ซึ่งตัวป้าแก้วเขาบอกว่าก็ไปหามาแล้ว
หมอเขาก็ไม่รู้ให้ทำยังไงก็ให้กลับมานอนที่บ้านนี่แหละ
ไม่รู้จะรักษายังไงนะป้าแก้วเขาก็พูดไปอย่างนี้
วันนั้นเนี่ยลุงนิดก็อยู่อยู่ดูแลเพื่อนไป
พยายามจะดูแลเพื่อนไปเพราะว่าคือเห็นแล้วก็แบบว่าเวทนาเพื่อนนะครับ
เวลามันผ่านไปประมาณเกือบทุ่มทุ่มกว่านะครับ
วันนั้นเนี่ยป้าแก้วก็มาพูดแล้วพี่พี่นิดกลับบ้านเถอะ เดี๋ยวฉันจะปิดร้านแล้ว อืม อืม
ลุงนิดก็บอกว่ามันมันยังไม่ดึกนะจะรีบปิดเลยเหรอรีบปิดไปไหน
ตัวแกก็บอกก็ปิดเวลานี้แหละธรรมดาก็อยากจะปิดเวลานี้แหละ
นิดแกก็บอกอะปิดร้านโอเคเขาก็จับมือเพื่อนเขานะครับ
จับมือเพื่อนก็จะล่ำลากันนะครับป้าแก้วเขาก็เดินไปเก็บนู่นเก็บนี่อะไร
ก่อนที่เขาจะกลับนะครับตัวของลุงศักดิ์เนี่ยมีคำพูดคำพูดหนึ่ง
พูดมากับตัวลุงนิดว่า ไอ้นิด มึงเตรียมทำบุญให้กูด้วยนะ
แล้วก็เหมือนกับว่าน้ำตาเริ่มไหลอะครับ เหมือนสั่งเสียอย่างเงี้ย
ใช่มึงทำบุญให้กูด้วยซึ่งตัวของลุงนิดเนี่ยแบบใจหายวูบเลยครับ
ทำไมเพื่อนถึงพูดอย่างนี้แต่ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมึงอย่าคิดมาก
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาหาใหม่นะครับ
สรุปแล้วตัวลุงนิดเนี่ยก็ออกจากบ้านไปเพื่อที่จะกลับบ้าน
แต่แกไม่กลับ แกไปแอบดูแกอยากรู้ว่าถ้าร้านปิดเนี่ย
ตัวของป้าแก้วเนี่ยจะไปไหนอีกไหม
เพราะสภาพของตัวลุงศักดิ์เนี่ยแทบรับไม่ได้แล้วครับ
สรุปแกก็ไปแอบดูเห็นอีกสักพักก็ปิดร้าน
แล้วก็จริงครับป้าแก้วออกไปอีกจริง

ใช่ตัวตรงนี้ก็เหมือนกับว่า ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว
ในเมื่อเมียลูกเมียไม่ดูแลเอาลูกไปด้วย
ทิ้งผัวให้นอนอยู่บ้านแค่คนเดียวเขาเป็นเพื่อนแค่คนเดียวนะตอนนั้น
แล้วเหมือนกับว่าได้ยินคำสั่งเสียมาไม่นานนี้
ขอเข้าไปดูเพื่อนดีกว่าไปดูแลเพื่อนแทนดีกว่า
แกก็เดินเข้าไปหลังจากที่ป้าแก้วหายไปแล้วนะครับ

ฝักเอ้ยฝักเอ้ยกูนิดเอง

อีกสักพักก็เคาะอีกซักซัก
ศักดิ์ได้ยินไหมกูนิดเองนะครับ
มีเสียงที่ตอบสวนในนั้นกลับมาว่า

มันกำลังจะมาแล้วเฮ้ยมันกำลังจะมาแล้วช่วยกูที

พอพูดเสร็จคำนั้นปั๊บหมาหอนกันละงมเลยฮะ
หมาหอนกันแถวนั้นหอนกันละงมเลย
ตัวของ ลุงนิดเนี่ย
แกก็หยุดแกก็หยุดนิ่งอะครับ
แกก็ไปนึกถึงคำที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่า

เดินเข้ามาอยู่ที่หน้าบ้านลุงศักดิ์นะครับ

แกก็มันอาจจะหมาหอมมันอาจจะแบบบังเอิญก็ได้
ใจดีสู้เสืออยู่อีกสักหน่อยดีกว่า
ก็เงื้อมือว่าจะเคาะเรียกเพื่อนอีกว่าให้เปิดประตู
กูเนี่ยแหละถ้ามึงมีอะไรช่วยให้เปิดประตู

แกได้กลิ่นเหม็นเน่าเนี่ยเหม็นศพเนี่ย

ลอยเข้ามาก่อนโชยเข้ามาก่อน
แล้วมันมีความเย็นนะครับ
ความเย็นเนี่ยเป็นแบบเย็นยะเยือกเลยครับ

ค่อยผ่านไปถึงด้านซ้าย
พอผ่านมาปั๊บแกก็หันตามไปมองไง
ซึ่งสิ่งที่แกเห็นเนี่ยก็คือ

แต่หันหน้ามองตัวของลุงนิดอยู่

เหมือนมันชะงักอะครับทำอะไรไม่ถูก
ผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยเหมือนจะเดินนะครับ

เข้าไปเลย พอเห็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บ
ลุงนิดตะเลิศเลยครับวิ่งกลับบ้าน
วิ่งไปกลับไปถึงแกก็แบบเข้าบ้านหุมโปงหุมโปงเหมือนลุงนิดเล่าให้ฟังว่าหลังจากนั้นนะครับ
หลังจากแกเจอในคืนนั้นแกป่วยเลย

ป่วยเลยป่วยไปสามสี่วันเลยประมาณนั้น
จนก่อนวันที่แกจะตื่นคืนนั้นแกฝัน
เล่าให้ฟังว่าแกฝันว่าลุงศักดิ์มาหาแกที่หน้าบ้าน

มึงทำบุญให้กูด้วยอย่าลืม
ที่เราสัญญากันไว้มึงทำบุญให้กูด้วย
หลังจากนั้นเสร็จตอนเช้าตื่นขึ้นมา

ไปบอกญาติว่าช่วยไปดูไอ้ศักดิ์ที

ญาติเขาก็บอกว่า นิด ศักดิ์เสียแต่เมื่อวานแล้ว
ตัวลุงนิดแกก็บอกว่ามันเป็นอะไรเสีย
พวกญาติของลุงนิดก็พูดว่ามันป่วยนั่นแหละ
แล้วก็เหมือนกับว่าอาจจะเป็นอย่างป่าชาวบ้าน

ก็เลยถามถ่ายกันว่าศพอยู่ที่ไหน
นะครับก็ได้รู้ข่าวว่าศพอยู่ที่วัดวัดหนึ่ง
ลุงนิดเนี่ยแกก็เลยไปที่งานศพ
ตอนนั้นแกไปเนี่ยแกไปช่วงประมาณประมาณเย็นแล้วมืด

ก็มีการจัดสวดพระอภิษฐรรมแล้ว
เพราะวันแรกวันที่รดน้ำศพแกไม่ได้ไป
ในใจแกแกคิดแค่เพียงว่าอยากจะไปลาเพื่อน

และอีกใจหนึ่งก็นึกว่าอยากจะไปถามป้าแก้วว่า

ทำไมถึงได้ปล่อยให้ใครบางคนที่เป็นชู้กันเนี่ย
มาเล่นของใส่อะไรประมาณนี้
พอไปถึงเนี่ยแกก็นั่งฟังฟังศพ
นั่งฟังพระสวดอะไรของแกไปเรื่อยนะครับ
ก็จะมีญาติของลุงศักดิ์นั่งอยู่ฝั่งหนึ่ง
ตัวของป้าแก้วก็จะนั่งอยู่อีกที่หนึ่ง

เหมือนกับว่าโอกาสมาแล้ว

แต่แกก็ยังไม่ทันได้ลุกขึ้นไปถาม
ได้ยินเหมือนคนก็เริ่มพูดกันว่า

เหมือนบางคนก็แบบซุบซิบนินทาว่าเนี่ย
สาเหตุที่มันทำให้ผัวมันตาย
คือบางคนก็พูดผ่านลอยไปต่อหน้าป้าแก้วเลย

ลุงนิดบอกว่าพูดเรื่องนี้กันทั้งคืนเลย

เพราะอย่างที่ผมบอกว่าลุงนิดแกยัง

ก็อยากจะรู้เรื่องราวทั้งหมดว่าเป็นยังไง
หลังจากนั้นคืนนั้นก็หลังจากเสร็จงานศพก็แยกย้ายกันไปนะครับ
เช้าวันนั้นเนี่ยลุงนิดก็ไปที่วัดอีก

ลุงนิดก็เลยได้ถามว่าแก้วอยู่ไหน
ญาติของลุงศักดิ์บอกว่าหอ
แก้วไม่ได้เจอตั้งแต่เช้าแล้ว

ลุงนิดเขาก็อยู่ช่วยงานนิดหน่อยแล้วเขาก็กลับไป

แกก็มานั่งฟังสวดสักพักแล้วก็ถามว่า

ย่าเขาก็บอกว่าก็มันไปตั้งแต่เช้า

มันทิ้งไว้มันก็ไม่ได้เอาไปด้วย

พอลุงนิดได้ยินอย่างนั้นเหมือนแกฟิลขาดเลย

ใช่มึงยังออกไปหากันอีกเหรอ
คืนนั้นลุงนิดตัดสินใจว่าไปบ้านลุงใหญ่เลย

แกไปเลยกะว่าเดี๋ยวได้ไปเจอกับป้าแก้ว
คงได้คุยกันว่าทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้

พอไปถึงที่บ้านของลุงใหญ่
บ้านของลุงใหญ่เนี่ยแกจะอยู่ในพื้นที่ของวัด

แก้วแก้วมาคุยกับพี่หน่อย

ส่วนทางนี้มันเป็นทางวิ่งเข้าไปในต้นไม้ได้

วิ่งวิ่งไปจนมันคลาดกัน

อะ ได้หาไม่เจอไม่เป็นไร

แกก็เลยหันฟับไปเลยเห็นฟับมันเป็นต้นไม้ครับ
พอแกเปิดต้นไม้เสร็จปั๊บสิ่งที่เห็นคือ
ศพป้าแก้วแกผูกคอตายอยู่ แกตั้งสติได้แกวิ่งวิ่งเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็บอกว่า
ไปช่วยหน่อยไอ้แก้วผูกคอตายไอ้แก้วผูกคอตายคนก็รีบวิ่งกันอะไรกันวิ่งวิ่งวิ่งไปวิ่งไป
พอรีบวิ่งไปครับก็ไปเห็นศพคือเออใช่ ป้าแก้วผูกคอตาย จริง
แต่ชันสูตรว่าน่าจะตายไปตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่ใช่เพิ่งผูกเมื่อกี้ตอนที่วิ่งหนี อุ้ย ใช่ครับ ตัวของ ลุงนิดเนี่ย
แกก็เริ่มนึกในใจแล้วว่าตะกี้เนี่ยใคร ที่วิ่งหนีไป ครับ
แต่แกก็พยายามนึกลึกว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้
คือแกคิดไปในมุมบวกของแกครับพยายามเก็บความสงสัยเนี้ย
กลับไปที่บ้านนะครับคืนนั้นแกก็นั่งเครียดอยู่ทั้งคืนจนตอนเช้า
พอตอนเช้าเนี่ยญาติของตัวลุงศักดิ์เนี่ยแกมาหาที่บ้าน ครับ
แกมาบอกว่าวันนี้อยากให้ไปวัดไปทำบุญหน่อย
ทำบุญให้ศักดิ์แล้วก็ทำบุญให้แก้วมันหน่อย
ตัวของนิดก็ไปไปเดี๋ยวไปด้วยกัน
พอไปถึงปั๊บก็ขึ้นไปหาหลวงพ่อครับ
ก็คุยกันไปเรื่อยเปื่อยว่าเดี๋ยวจะทำบุญตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้เนี่ย อืม
หลังจากคุยกันได้สักแป๊บหนึ่ง หลวงพ่อเนี่ย
แกก็มองอยู่ที่หน้าของลุงนิดและแกก็พูดมาคำหนึ่งว่า
โยมหาอะไรอยู่หรือเปล่าโยมกำลังค้นหาอะไรอยู่เหรอ
กำลังวิ่งตามหาอะไรอยู่ ตัวของนี่ก็แกก็เลยแบบ
พูดสวนไปกับตัวของหลวงพ่อเลยบอกว่าผมไม่น่าจะหาอะไรแล้วล่ะ
เพราะว่าบาปกรรมมันรับกันไปหมดแล้วเนี่ย
เหลืออยู่อีกแค่คนคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันหายหัวไปไหน
ตัวของหลวงพ่อเนี่ยแกก็เลยพูดพูดไปว่าโยมนิด
โยมนิดคิดว่าศักดิ์เป็นอะไรตาย ลุงนิดก็บอกว่า

โดนของตายหลวงพ่อก็เลยบอกว่าโยมนิด
ใหญ่เนี่ยเสียไปก่อนโยมศักดิ์อีกนะ
เสียไปก่อนโยมศักดิ์ได้ประมาณสักสองสามวันนะ
ลุงนิดแกก็ถามว่าเป็นอะไรหลวงพ่อแกบอกว่าลักษณะของโยมใหญ่เนี่ยก็คือ
ผอมแห้งเหลือแต่กระดูกลักษณะเหมือนกับว่าผิวเนื้อเนี่ยดำไปหมดเลย

มันก็เลยไปหาคนเนี่ยมาทำของใส่ตาใหญ่ ซึ่งพอทำทำไปทำมาเนี่ย
ถามว่ามันได้ผลไหมก็คิดว่าน่าจะจะได้ผล ครับ
แก้วรู้เรื่องตั้งแต่วันแรกเลยรู้เรื่องว่าผัวตัวเองเนี่ย
กำลังจะเล่นของใส่กับลุงใหญ่แกก็ห้ามแล้ว
ห้ามแล้วว่าอย่าไปทำอย่างนี้เลย
ซึ่งฉันก็ได้ยินมาว่า คนที่ทำของใส่เนี่ย
ถ้าคุมไม่ดีเนี่ยของมันเข้าสู่ตัวเองนะ
มันอันตรายนะแล้วพี่เนี่ยพี่เป็นเหรอพี่ทำเป็นเหรอ
ตัวลุงศักดิ์แกก็แบบไม่รู้แหละไม่สนใจ
คือแกไม่สนใจแล้วตอนนั้น แต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นโกรธ
หน้ามืดตามัว แกก็เลยไปทำของใส่
ตัวของป้าแก้วเนี่ยแกก็เลยคิดแบบมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้
ของที่ทำไปมันอาจจะไม่เกิดผลจริงก็ได้นะครับ
แต่ก็นึกสงสัยอยู่ในใจว่าแล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงล่ะ
แกก็เลยได้มีโอกาสแอบไปดู บ้านลุงใหญ่
เพิ่งผ่านไปสองสามวัน สภาพลุงใหญ่นี่ดูไม่ได้เลย
คือเริ่มแย่เริ่มแบบคล้ายเหมือนเริ่มวิตก
แล้วบ้านก็ออกมาเหมือนกับว่าเหมือนกับแกไปแอบดู
เหมือนกับว่าเปิดบ้านออกมาเปิดออกมาสักพักแล้วก็วิ่งเข้าบ้านใหม่อยู่อย่างนั้น

พอเห็นอย่างนั้นแล้วว่ามันไม่ปกติแล้วป้าแก้วรู้เลยว่า
ผัวตัวเองทำสำเร็จแล้ว

สิ่งที่ทำได้ก็คืออยากจะไปบอกคนอื่นว่า
หาทางช่วยลุงใหญ่ที ครับ
ก็มีความคิดอยู่ในหัวว่าแล้วถ้ามันมีคน
คนที่เก่งจริงเขาทำของเก่งจริงมาถอนของออก
ของนั้นก็ต้องกลับไปใส่ผัวตัวเองอีก
มันก็ต้องวนอีกตัวเองก็คิดอีกก็กลัวอีก
จะทำยังไงดีจะหาทางไปบอกหลวงพ่อก็ไม่กล้าพูด
เพราะกลัวว่าชาวบ้านเขารู้ขึ้นมาว่า
ผัวตัวเองเล่นของใส่ก็จะเป็นขี้ปากชาวบ้านอีก
คือพูดง่ายว่าแกหวานองค์ขมกลืน
แกต้องคิดของแกอยู่คนเดียวว่าแกจะทำยังไงดี
อีกใจก็เป็นห่วงว่าลุงใหญ่เนี่ยน่าจะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้
อีกใจก็ห่วงว่าผัวอาจจะโดนของกลับมา
หรืออาจจะโดนชาวบ้านเขาด่าเขาว่า

ใช่แกก็เลยทำได้ก็เพียงว่าออกไปทุกคืน
หลังจากปิดร้านแอบเอาข้าวไปให้ลุงใหญ่
นั่นคือเหตุผลที่แกออกจากบ้านไปบ้านลุงใหญ่ทุกคืนทุกคืน
แกพยายามจะเพื่อที่ไปช่วยดูแล
คือไม่รู้จะทำยังไงแล้ว

เพราะว่าตัวป้าแก้วไปเล่าให้ญาติเขาฟังหมดเลย
พยายามหาทางช่วยทีว่าไม่รู้จะทำยังไงดีแล้ว
แต่เหมือนกับว่าเรื่องเวลามันผ่านไปแบบไม่ได้นานมากอะครับ

ผลสุดท้ายแล้วไม่รู้จะทำยังไงแล้วครับ

หลวงพ่อครับที่ให้พื้นที่ของลุงใหญ่แกอยู่ว่าช่วยที
ช่วยพยายามกำจัดสิ่งของพวกนี้ออกไปจากตัวลุงใหญ่ที
เพราะไม่อยากให้แฟนแกบาปไปกว่านี้แล้ว
ต่อให้จะมีคนด่าว่าผัวแก

นิดแกก็เลยพูดว่าถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงลุงใหญ่เสีย
แล้วทำไมป้าแก้วยังคงต้องออกจากบ้านไปทุกวัน
ครับ ตัวญาติของตัวลุงศักดิ์ก็เลยบอกว่าแก้วมันมาเล่าให้ฟัง
ที่ต้องออกจากบ้านทุกคืนเพราะมันมีผู้หญิงเข้ามาในบ้านทุกคืน
ที่ออกไปคือไม่ได้ไปทำอะไรคือหนี หนีครับ หนีหนีเข้าไปไหนรู้ไหม
คือหนีเข้าไปที่วัดวัดนั้นแหละหลวงพ่อยังบอกเลยว่าที่โยมแก้วไม่อยู่ที่บ้านนะนะ
แก้วหนีเข้ามาที่นี่แหละแล้วหนีไปไหนรู้ไหมหนีไปขอนอนอยู่กับแม่ชีที่กุดข้างล่างเนี่ย
โอ้โหถ้าไม่เชื่อลองไปถามแม่ชีดูดิว่าจริงหรือไม่จริงแล้วโยมนิดคิดว่าอาตมาจะมุสาเหรอ
อืมคือสรุปว่าป้าแก้วแกเจอแกเจอแล้วแกกลัวแกก็หอบลูกเต้าแกหนีอยู่ทุกคืนเลย
แต่ชาวบ้านเขาเห็นเขานึกว่าอ๋อมันไปเล่นชู้กัน ซึ่งหลังจากนั้นได้ไม่นานเนี่ย
อ่าก็อย่างที่รู้กันลุงศักดิ์แกก็เลยเสียเพราะว่าหลังจากที่ หลวงพ่อแกเล่าให้ฟัง
ของทำไปแล้ว ลุงใหญ่เสียแล้วหลังจากนั้นก็ไม่รู้จะไปไหนต่อ
มันก็กลับเข้ามา คุมไม่ได้ไงตัวเองไม่ได้มีความรู้ ใช่ครับ
ในการคุมของพวกนี้รู้จักรู้จักอย่างเดียวคือทำ เออ ใช่
ก็เลยกลับมาเข้าตัวเอง กลับมาเข้าตัวเองคราวนี้ก็ไม่รู้ที่จะหาทางช่วยเหลืออะไรยังไงได้แล้ว
รับกรรม รับกรรมไปตัวพ่อแก้วก็พยายามที่แบบคืออย่างที่ผมบอกครับน้ำท่วมปาก
ไปบอกหาหมอดีมาช่วยแก้ของเลย แล้วกรณีนี้กรณีนี้แบบมันเพิ่งเกิดกับลุงใหญ่หรือเปล่า
คือแกแกกลัวไปหมดเลยกลัวคนนู้นคนนี้จะพูดไปหมดเลยแม้กระทั่งศพของลุงใหญ่ด้วยนะ
ของลุงใหญ่เนี่ยเนื่องจากว่าแกเป็นคนที่ไม่ใช่คนพื้นที่แกไม่ได้มีญาติพี่น้อง
ขออาศัยนอนอยู่ที่ท้ายวัดนะครับป้าแก้วเนี่ย ก็เป็นธุระจัดการให้
บอกกับหลวงพ่อว่าขอให้เผาศพเนี้ยไปเงียบเงียบครับอย่าให้ใครรู้ว่าตัวของลุงใหญ่เนี่ย
โดนของหรือโดนอะไรขอให้รู้แค่ว่าป่วยมาแค่นั้นพอ
เพราะความที่แกต้องเซฟสามีตัวแกเองนะครับแกทำทุกอย่างหมดเลยแต่กลับกลายเป็นว่า
วันที่งานศพของสามีแกแกกลับโดนด่าสารพัดไปหมดเลย
นั่นคือตอนที่ลุงนิดได้ยินชาวบ้านเขาด่าป้าแก้ว อื้อหือ ใช่
ก็เลยเหมือนกับว่าแกรับสภาพตัวเองไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับแกคงเสียใจ
ว่าแกทำดีที่สุดแล้วนะครับก็เลยไปผูกคอตายในวันนั้นนะครับ
คือเรื่องที่น้องอาร์มเล่าให้ฟังเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับรักสามเศร้าเลยนะ
โดยปกติแล้วพล็อตเรื่องประมาณนี้มันจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าแต่เนี่ยมันคือเรื่องของการเข้าใจผิดกัน
เรื่องมาเริ่มจากอะไรครับเริ่มจากที่ชาวบ้านที่ไม่รู้อะไรเลย
เอาไปนินทาและที่สำคัญคือคนในครอบครัวเองที่ไม่ไม่ฟังความจริง
คือเลือกที่จะเชื่อข่าวลือจนกลายเป็นคนหูเบา เรื่องนี้มันคือโศกนาฏกรรมเลยนะ ใช่
ใช่อย่างที่ผมบอกพี่แจ๊คกับว่าหนึ่งละตัวของลุงศักดิ์เองจากที่เป็นคนที่ช่วยเหลือชาวบ้าน
พอโดนคนนู้นคนนี้หลอกเข้าไปเรื่อย ใช่ คือมีประสบการณ์ความเจ็บมาไง
ก็เลยเหมือนกับว่าสร้างกำแพงให้ตัวเองพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ตัวเองต้องรู้สึกเจ็บปวดเจ็บช้ำอะไรอีก
กลายเป็นว่าไม่ฟังใครเลยแล้วก็รักกันไม่มากพอครับ คือเขาน่าจะมีประสบการณ์จากการที่โดนหลอกมา
พอทีนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกชาวบ้านพูดกันหนาหูก็กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยไม่ไว้ใจภรรยาตัวเอง
คิดว่าภรรยาตัวเองเนี่ยไปมีชู้แน่แน่ครับและที่สำคัญคือลูกตัวเองแท้แท้ใช่
คิดว่าเป็นลูกของของลุงใหญ่ เดี๋ยวถามก่อนแล้วลูกอะ ใช่ ก็อยู่กับญาติของลุงศักดิ์นั่นแหละครับ
กลับกลายเป็นว่าไม่มีทั้งพ่อทั้งแม่เลยกลายเป็นเด็กกำพาเลยเพราะว่าแค่คำพูดของคนที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยซ้ำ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

เคจะมาเล่าให้พวกเราฟังในวันนี้

ผมเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็ก

จะเป็นพ่อครูนั่นดนตรีไปเลย

แม่ครูทางด้านการฟ้อนรำไปเลยอย่างนี้ครับ

เติบโตขึ้นมาก็ยังได้เรียนกับแกอยู่

แต่ว่าตามูลกับยายพันธุ์เนี่ย
มีลูกอยู่คนนึงชื่อว่าลุงรงนะครับ
ลุงรงนี่แกจะเป็นคนที่แปลกนะครับพี่แจ๊ค
โดยที่ว่าพ่อแม่เป็นครูดนตรีทั้งคู่
แต่ลุงลงเขาเล่นดนตรีไม่ได้เลย

ใช่ครับคือเหมือนแบบเป็นคนสมาธิสั้น

คือแกจะตะมุนพยายามที่จะสอน

พอตามูลกับยายผัดท่านเสียไปปุ๊บเนี่ย
เด็กหลายคนที่เคยไปเรียนกับแก
ทั้งเรียนฟ้อนรำหรือว่าเรียนดนตรีเนี่ย
ก็ห่างหายไปจากบ้านหลังนั้น
ผมขออธิบายลักษณะบ้านก่อน
จะเป็นบ้านแบบทรงไทยโบราณเลยนะครับ

เพื่อให้เด็กมาทำกิจกรรม

ก็จะเป็นตู้กระจกใบใหญ่นะครับ
แล้วก็ข้างในก็จะมีแบบพวกอุปกรณ์ดนตรีทั้งหลาย
ล้อซาซึงเต็มตู้ไปหมดทางขวาก็จะเป็นตู้เกี่ยวกับของยายผัดเป็นพวกชุดฟ้อนชุดรำอะไรพวกนี้นะครับ
ซึ่งหลังจากหลังจากที่ตามูลกับยายผัดเสียเนี่ยเด็กก็อาจจะแวะเวียนเข้าไปเล่นบ้าง
แต่ว่าด้วยความที่ครูไม่อยู่แล้วเนี่ยทำให้หากขาดหายไปนะครับจนสุดท้ายไม่มีใครเข้าไป
แล้วเครื่องดนตรีพวกนั้นเนี่ยก็จะไม่มีใครเล่นอยู่ตรงนั้น แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปก็คือ
มีคนเข้ามาซื้อตะโพน เก่าของตะมูล จากลุงรง แล้วลุงรงรู้ว่า ของพวกเนี้ยมันขายได้ราคา
ตัวเองไม่ได้ฝักไฟทางด้านนี้แล้วก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมีคนมาติดต่อขอซื้ออะมันขายได้นี่

แกค่อยขายทีละชิ้น ขายตะโพนขายฉิ่งขายฉาบขายทุกอย่างอะครับพี่
แล้วมันได้เงินเป็นกรอบเป็นกรรมนะพี่เครื่องดนตรีโบราณนะครับ
หลังจากแกรู้ว่าแกทำธุรกิจในส่วนนี้แล้วแกได้เงิน
จากเอาของในบ้านไปขายเสร็จปุ๊บแกกลายเป็นพ่อค้าเต็มตัวเลยพี่
ไปหารับซื้อเครื่องดนตรีเก่าข้างนอกแล้วเอามาเก็บไว้แล้วก็ทยอยขาย
กลายเป็นซื้อมาขายไปโดยใช้เครื่องดนตรีเก่าเป็นศูนย์กลาง

ใช่ครับโดยที่แกไม่สนเลยนะฮะซึ่งปกติเนี่ยเวลาแกซื้อมาได้เนี่ย
แกก็จะเอามาใส่ตู้ไว้ ซื้อตะโพนมาก็จะเอาใส่ตู้ไว้
ซื้อระนาดมาแกก็จะม้วนรังแล้วก็เก็บไว้ ซื้อสล้อมาอะไรก็เก็บไว้
แล้วก็ค่อยทยอยขายไปทีละชิ้นครับตอนแรกทุกคนก็พยายามเตือนแกแล้วว่า
มันมันไม่ดีมันไม่ถูกต้องนะเพราะว่าพ่อเป็นครูขันครูยังแขวนอยู่บนนั้นเลย
แกก็แกก็บอกว่าเออแกไม่ได้สนแกทุกอย่างมันเป็นแค่ความเชื่อ
แกก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากได้มาก็ขายไป
ซึ่งพวกนี้มันเป็นอาชีพที่ชูมือเปิบอะพี่เก็บได้มาปุ๊บขายเลยได้เงินเร็ว
แล้วแกไปได้ระนาดรางนึงมาจากวัด ซึ่งระนาดรังเนี่ย
ได้มาในราคาสองพันสี่

ระนาดรางหนึ่งราคาปกติถ้าไม่ใช่ไม้เก่านะ
เจ็ด หมื่นแปดถึงสองหมื่นถึงสองหมื่นห้าแล้วแต่ไม้แล้วแต่ไม้ชิงชังไม้อะไรไม้มะค่า แต่ระนาดรังเนี่ยมันเป็นระนาดไม้ประดู่

แกก็พยายามไปตะเวนซื้ออย่างอื่นมาเก็บ
แกก็ค่อยทยอยขายไป

แต่หลังจากที่เขาได้มาประมาณสักเดือนหนึ่ง

แกไม่ยอมขายละนาดรังนี้พี่

เว้นรางนี้ระนาดประดู่

วันดีคืนดีแกจะเอาออกมาขึง

จนแบบรางละนาดจากปกติรางจะเป็นแบบ
ด้านจนเงาแบบเงาวิ้งเลย

แล้วก็บอกเออถูกใจอันนี้ไม่ขาย

แต่ละนาดละนี้แทนที่เขาจะเก็บไว้ในตู้
เขาเอามาตั้งไว้กลางหน้าบ้านเลยพี่ ตรงที่เป็นที่แขวนรูปของตะมูลกับยายผัดอยู่ข้างหลัง นะครับเขาเอาตั้งอยู่ตรงหน้าเลยเลย แล้วก็แกก็ไม่เก็บด้วยเอาไว้ตรงนั้นแหละเวลาผ่านไปพี่คือทุกคนไม่ได้คิดอะไรไม่อยากจะไปสุง อืม ค่ะ
ที่มันเริ่มแปลกไปก็คือ ทุกคนเหมือนเห็นเห็นลุงลงอะ
เริ่มแบบแปลกคือเดินหลังโก่ง อืมเดินหลังโก่งเนี่ยฮะ ใช่ครับ เหมือนคนแก่

แล้วก็เอาเอามือเท้าหลังเดิน มือแบบเอามือป้ายหลังเนี่ยแล้วก็จะค่อยเดินไป ซึ่งเวลา
ลุงลงอะอายุสี่สิบกว่าเคี้ยวหมากเลย เคี้ยวหมากแล้วก็เหมือนแบบยืนรดน้ำใช้ชีวิตปกติเลย เขาก็ถามว่าเฮ้ยเป็นอะไรเคี้ยว ครับ
แกก็บอกว่าเออไม่มีอะไรอยากเคี้ยวแกต่อไปเนี่ยทุกคนก็ไม่อยากจะยุ่งกับแกเพราะแบบมันเป็นชีวิตใครชีวิตมันเนาะแต่สิ่ง
มันแปลกอีกต่อมาก็คือกลางคืนพี่แจ๊คพอทราบใช่ไหมครับว่าละนาดเนี่ย
มันจะมีอยู่สองไม้ มันจะมีไม้นวม กับไม้แข็ง ใช่ฮะ อืมครับ อ่าใช่ เสียงทุ้มกับเสียงแหลม
ใช่ครับ ซึ่งคืนนั้นเนี่ยมันมีเหตุการณ์แปลกอยู่
เหตุการณ์หนึ่งก็คือ ประมาณสักสองทุ่มสามทุ่มนี่แหละ
มันมีเสียงระนาดดังขึ้นมาจากจากบ้านตะมูลครับมันเป็นระนาดไม้ทุ้ม

แล้วหลังจากตีเสร็จปุ๊บมันจะเป็นท่อนรัวพี่
มันเอากูมา มันไม่ขึ้นครูกู
ถ้ามันไม่เอากูไปคืน กูจะเอามันไป

ใช่ครับแล้วแกก็สลบหลับไปเลยแล้วคือ
ทุกคนก็แบบเหมือนไปวิ่งไปประคองแกออกมาจากระนาดเนี่ย
และคือด้วยความที่แบบทุกคนกลัวแล้วอะพี่

คือทุกคนข่าวนี้มันกระจายเร็วมากเลย

คือทุกคนเริ่มหลอนกับเสียงละนาดแล้วอะเอา

วันสองวันสามวันผ่านไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

กำลังจะนอนสี่ทุ่มห้าทุ่มนี่แหละ

ไม้ระนาดแต่เป็นไม้แข็งพี่
กรีดมาเลยแบบ แล้วเป็นเพลงโหมโรงอะพี่ เสียงแหลมเลยนะเนี่ย

แต่มีคนเล่นระนาดเสียงดังไม้แข็งอะ

แต่พูดเป็นภาษาเหนือนะพี่รุนแรงกว่านี้เยอะ
ครับก็บอกเออเดี๋ยวกูจะเอามันไป
ขอเป็นเวอร์ชั่นภาษาเหนือที่

คือซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย

ทุกคนคือตอนนี้ทุกคนเก็บไม้ละนาดหมดละ

เหตุการณ์ก็ผ่านไปเลยพี่วันสองวัน
ทุกคนคิดว่าเหตุการณ์มันจะปกติล่ะ อืม

ก็บอกกูกูไม่เอากูชอบกูรักของกูกูรักของกูพี่มันเป็นไป
ถ้าเป็นนิสัยพ่อค้าจริงๆอะได้มามันต้องขายไปพี่มันไม่มีทางที่มันจะกูรักของกูได้เด็ดขาด ซึ่งมันแปลกมันมันกลายเป็นไม่ใช่คนเดียวกันแล้วอะ ครับ
คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนมาคุยกับแกเนี่ย

เก็บเก็บไม้ไปหมดละ อืม

แต่เสียงมันไม่ได้ดังแบบดังเวอร์ขนาดนั้น

เป็นเป็นเสียงของไม้ระนาดเลยตะลึงตึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตึงตึงตึงอะ ทุกคนก็แบบอะไรกันวะเนี่ยเก็บไม้ไปหมดแล้วนี่อะ ก็คือวิ่งออกมาดูกัน ก็เห็นแกพี่แกแกนั่งอยู่หลังหลังระนาดเคี้ยวหมากเหมือนเดิม อ่า อ่า
ทำมือเนี่ย ตีละนาด ใช่ครับใช้นิ้วเคาะเลยเคาะจนแบบเลือดออกอะพี่เพราะมันถ้ามันจะตีจนได้ยินเสียงปกติ เฮ้ยใช้นิ้วตัวเอง
เคาะพี่เคาะจนแบบปากก็เคี้ยวหมากจับพี่ตีตีตีตีตีตีตีตี
พอตีไปสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่ากูให้เวลามันอีกอาทิตย์
เดียว ถ้ามันไม่ทำ กูจะมาเอามันแกก็สลบไป
เหมือนเดิมเลยพี่ อีกวันหนึ่งไม่มันไม่ไหวแล้วอะ
คือทุกคนพยายามที่จะมาบอกแกว่าขายเถอะขายเถอะ
แล้วไม่เอาไปคืนเถอะแกก็ไม่เชื่อ สุดท้ายพี่ พระ อืม
พระได้มามาที่บ้านเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยมีคนติดต่อขอซื้อ
มันเป็นอย่างนี้เกี่ยวกับโยมมันไม่ดีแล้วนะเนี่ย
ตมาขอบินทบาทได้ไหมครับลุงลงก็บอกว่าถ้าหลวงพ่ออยากได้อะ
หลวงพ่อเอาไปเลยอืมแต่ว่าตะกัวมันอะตะกัวละนาดนะครับอืม
มีคนจะซื้อ ผมไม่ขายนะหลวงพ่อ ขายระนาดแต่แยกตะกั่ว
เออซึ่งปกติตะกัวไม่ติดอยู่ในระนาด ใช่ครับ ต้องไปด้วยกัน เออ
พายละนาดแต่แยกตะกัวซึ่งหลวงพ่อก็บอกอัตมาขอบิณฑบาต
เอออาตมาเอาไปนะเพราะว่าอีกคนจะเอาไปแล้วก็แยกไป
แกก็เอาตะกั่วไปขายเป็นถุงนะครับแต่ละลูกเอาไปขายเป็นถุงไป
ซึ่งหลวงพ่อก็ยกระนาดไป ทุกคนก็คิดว่าเหตุการณ์มันมันไม่มีอะไร
คิดว่าจบจบขายขายแล้วหน้าไปก็จบแล้วแต่มันไม่ใช่พี่
คืนหลังจากที่หลวงพ่อยกระนาดไปปุ๊บลุงลงแก เหมือนแบบ โวยวายอะครับ
ไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้วแล้วก็เอาหัวโขกตู้พี่ปั้งปั้ง

ตาขวางตาแดงแล้วก็มาพูดแบบว่า มึงแยกกูกับเมียกู งงใช่ไหมพี่ ทุกคนงงตอนนั้นคงงง เออ งงดิ
มึงแยกกูกับเมียกูมึงเอากูกับเมียกูกลับมาอยู่ด้วย
อน ถ้ามึงไม่เอากลับมา วันพรุ่งนี้

อะไรคือกูกับเมียกู
ว่าระนาดเนี่ยมันเป็นของคนอีกสองหมู่บ้าน
ถัดไปแกเป็นอาจารย์ครูเหมือนกัน

ตอนที่แกเป็นเด็กแกเป็นนางรำนะครับ
แล้วก็ตาสมแกก็จะเป็นละนาดไม้เอกเล่นเล่นให้ตลอด
แล้วพอเวลาแต่งงานกันปุ๊บมีลูกปุ๊บเนี่ย
ยายพรแกบังเอิญเป็นมะเร็ง

ด้วยความที่ตาสมแกเสียใจอะพี่
แกก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรื่องงานศพเรื่องอะไรเนี่ย

แกก็เผากระดูกยายพรเสร็จปุ๊บ
แกก็เอาไปโรยไว้ที่ต้นต้นมะเดือ

แล้วแกก็ดูแลต้นมะเดือต้นนั้นจนกลายเป็นต้นใหญ่

แล้วแกก็บอกหลานลูกหลานแกว่า

หมายว่าเอาไปทำเป็นตัวรางละนาด
ตัวละนาดเลยเหรอ ทั้งตัวรางครับแล้วก็ทั้งเป็นลูกมันด้วย
บอกว่าเอาไม้ประดูเนี่ยเอาไปทำเป็นรางแล้วก็ไปทำเป็นระนาดซะ
แกก็หลายลูกหลานแกก็มันเป็นคำสั่งของของตาเนอะ

พอทำเสร็จปุ๊บตาก็รักระนาดตัวนี้ที่สุดเลย
แล้วจนถึงวันสุดท้ายที่ตาแกมีชีวิตอยู่ครับ

วันใดที่กูตาย เศษเท่ากระดูกกูอะ
ไม่ต้องเอาไปลอยอังคารไม่ต้องเอาใส่โกรธ
มึงเอาผสมกับขี้พึ่งผสมกับตะกัว
มึงทำเป็นตะกัวแล้วมึงก็ติดทั้งหน้าตรงนั้นน่ะ

แล้วลุงลงดันขายแยกพี่

งานหยาบเลยนะอันนี้จะไปเอาคืนมายังไงวะ

ซึ่งคนที่รับของพระไป
คือแกมาจากต่างจังหวัดแล้วแกก็ถูก

และพระอาจารย์ก็ไปเล่าเรื่องนี้ให้แกฟัง

พอแกรับไปปุ๊บโอ้โหนี่งานหยาบจริง

เพื่อที่ให้เขาเอาละนาดมาส่ง กลับมา

ตะกัวพี่ ตะกัวคือมันจะมี

มันได้มามันได้กลับมาไม่ครบพี่

กลัวเป็นคนหวาดกลัวเป็นคนเหมือนแบบ
ไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอะพี่
ด้วยความที่แกทำอะไรโดยที่เป็น

ไม่ได้ไม่ได้เคารพในสิ่งสิ่งนี้อยู่แล้วเนี่ย
สุดท้ายแล้วได้ระนาดคืน

พระอาจารย์ก็มาทำพิธีแล้วก็เอาระนาดรังเนี่ย

ถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วลูกหลานเขาขายทำไม
ตอนนั้นเขาบอกว่าลูกหลานเขามีปัญหาเรื่องเงิน

ให้ราคาละนาดผืนเนี่ยหมื่นหนึ่ง

แล้วเหมือนว่ามีใครไม่รู้พี่

หมื่นนึงไม่ขาย

นี้นี้ในราคาไม่กี่พัน
ครับไอ้สองพันสี่ที่ซื้อมาเนี่ยนะเหรอ?

อย่าบอกว่าเรื่องที่เคกำลังเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย

แล้วบ้านนั้นยังมีพวกเครื่องดนตรง

แต่ก็มีญาติของแกมาช่วยดูแลอยู่ครับ

แกเหมือนแบบอยู่เฉยแกก็จะมานั่งร้องไห้มั่งไงพี่
แกก็มานั่งอยู่หน้าหน้าแบบรูปตามูน

มันก็กลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า

มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อก่อน

เมื่อโลกของเรามันผ่านการเวลาไปครับ
ความเชื่อบางสิ่งบางอย่างมันก็จะเริ่มลดทอนลงไป
ลุงลงไม่ผิดที่ลุงลงจะไม่รับตรงนี้
ลุงลงอาจจะไม่อินกับเครื่องดนตรีไทย

แต่มันจะเป็นเรื่องน่าเสียใจในครอบครัวซะมากกว่า
เพราะว่าพ่อแม่สร้างมาแบบนี้
แล้วพยายามที่จะส่งทอดสืบให้ลูกหลานเนี่ย

แต่ปรากฏว่าลูกไม่รับ

แต่มันเป็นความที่ความเสียใจกันในครอบครัวซะมากกว่า
ส่วนลุงลงไปหาซื้อเครื่องดนตรีไทยมา
เอามาซื้อมาขายไปอันนั้นไม่ผิด
แต่ผมว่าสิ่งที่มันผิดคือ

จังหวะของลุงลงไปเจอระนาดรางนี้เข้าพอดี

เออซึ่งเป็นระนาดรางที่เหมือนกับ
ถูกสร้างขึ้นมาด้วยจิตวิญญาณเลยนะ

เอาผงกระดูกไปโรยที่ใต้ต้นไม้

ให้เอาผงกระดูกตัวเองไปทำเป็นตะกัว

อันนี้คุณผู้ชมฟังให้เป็นเรื่องเล่านะ
แต่คุณเคบอกว่าทุกวันนี้ลุงรงยังคงมีชีวิตอยู่

ลุงลงนี่คือลูกของของตามูลกับยายผัดนะครับ

ของเรื่องอย่าขัดใจของน้องหยกที่

คุณผู้ชมลองไปหาฟังย้อนหลังดูก็ได้
นี่คืออีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเป็นภาคแยกออกมา

เกี่ยวเรื่องของลุงรงโดยเฉพาะ แหม ใช่ครับ

แล้วก็วันนี้ขอบคุณน้องเคมากเลยนะน้องเค

ยังคงตื่นเต้นน่ากลัวเหมือนเดิมครับ
และวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมด
หมดเวลาครับแต่ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ว่าสามารถติดตามชมสถานีผีดุของเรา
ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง

ที่อื่นไม่มีนะที่นี่ที่เดียวเลยครับ

เราจะกลับมาล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเหมือนเดิมฮะ
วันนี้ผมแล้วก็ทีมงานลาทุกท่านไปก่อน